ท่านผู้ชมครับ ติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะฮะที่อุดรธานีเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ลูกชายของบ้านนะฮะเสพยาบ้าเสพยาบ้าแล้วก็หลอน
สุดท้ายเนี่ยใช้มีดเนี่ยทำร้ายพ่อกับแม่พ่อกับแม่แท้ของตัวเองจนเสียชีวิต
นี่ฮะถึงขั้นขุดหลุมเอาไว้แล้วนะครับเพื่อจะฝังร่างพ่อกับแม่ตัวเองเพื่ออำพราง
มีชาวบ้านเขาไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยบอกเนี่ยดูที่ตรงเนี้ย สองหลุม ค่ะ เตรียมเอาไว้เลยอะ ค่ะ
สองหลุมขนาดเท่าตัวคนน่ะ นี่นะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับช่วงเช้าวันนี้ครับ
แล้วใช้มีดพระเนี่ยทำร้ายนะฟันแทงพ่อกับแม่ตัวเองจนเสียชีวิต บ้านอยู่ที่หมู่

ภาวะปีนะครับนี่คือผู้ชายที่ก่อเหตุครับ
ไปถึงตำรวจก็ควบคุมตัวไว้ได้ พร้อมกับมีดพระยาวประมาณหกสิบเซนติเมตร
นั่งอยู่หน้าบ้านตอนนั้นยังเมายังหลอนอยู่เลยอะยังพูดจาวกวนอยู่เลย
ชื่อนายปิยพงศ์นะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นลูกชายแท้ของผู้ตาย
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับแล้วก็เป็นโรงเก็บหน่อไม้ด้วยนะ
เนื้อที่ประมาณสองไร่ ชาวบ้านกับญาติพี่น้องนะ
หลังจากทราบข่าวก็มาดูกันเยอะแยะไปหมด
ตำรวจไปตรวจสอบในบ้านเนี่ยในห้องนอนไปเจอศพ ของนายพิสิทธิ์
อายุเจ็ดสิบสี่ปีกับนางละอองอายุหกสิบเจ็ดปีนะ
ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันเป็นพ่อกับแม่ของผู้ต้องหาก็คือนายปียพงศ์
นี่นะฮะสภาพศพคือถูกมีดแทงนะครับ เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะครับ
ข้างที่นอนเนี่ยใกล้กับประตูทางเข้าเนี่ยนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับ สภาพศพนะครับ
นอนข้าวของกระจัดกระจายหมดในบ้าน ไปตรวจสอบบริเวณข้างบ้านนะครับ
ไปเจอนี่ฮะที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นลักษณะการขุดหลุม
เมตร นี่นะครับ นายปิยพงศ์ผู้ที่ก่อเหตุบอกว่าเป็นคนก่อเหตุ
จริง ตัวเองเนี่ยเป็นลูกชายคนสุดท้อง แล้วก็เป็นลูกชายคนเดียว
ด้วยในบรรดาพี่น้องทั้งสี่คน ยอมรับว่าลงมือฆ่าพ่อกับแม่จน
เสียชีวิต ก่อนก่อเหตุไปเสพยาบ้ามาสองสามเม็ด แล้วก็ทะเลาะกับ
พ่อกับแม่นายปียพงศ์เนี่ยอ้างว่าพ่อกับแม่เนี่ยจะเอาควายตัว
เมียที่ตัวเขาเลี้ยงไว้แล้วมันกำลังตั้งท้องด้วยจะเอาไปขาย
แต่นายปิยพงศ์บอกไม่ยอมให้ขาย แล้วอ้างว่าพ่อกับแม่จะเอา
ปืนกับมีดเนี่ยไปฆ่าควายของเขา ก็เลยโกรธมาก ทะเลาะกัน ใช้
มีดพระฟันที่คอพ่อกับแม่ ตอนที่นอนอยู่ในมุ้งจนเสียชีวิต
คือคำสารภาพนี่มันวกไปวนมาไปหมด คุณบอกทะเลาะกัน
พ่อกับแม่จะเอามีดเอาปืนไปฆ่าควายที่ผมเลี้ยงแต่พ่อกับ
แม่เนี่ยที่เสียชีวิตคือนอนอยู่ในมุ้งนะฮะ นี่นะครับ พอฆ่า นั่นน่ะสิคะ
กับแม่แล้วก็ไปขุดหลุมข้างบ้านตั้งใจว่าจะเอาไว้ฝังพ่อกับแม่
แต่พอเริ่มมีสติเนี่ยบอกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป
ทำไปเพราะโมโหขาดสติขุดหลุมไปเนี่ยคือช่วงเช้ามืด
วันนี้ช่วงตีสี่นะฮะขุดไปแล้วก็เริ่มสำนึกผิด
ก็เลยนั่งรอจนเช้านะเพื่อรอมอบตัวกับตำรวจ
ก็มีคนมาเห็นซะก่อนด้วยก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตำรวจพอคุมตัวได้นำนายปิยพงศ์
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

ใช้เท้าถีบประตูบ้านไปสามครั้ง
ประตูตรงจุดตัวบ้านที่มีที่นอนของพ่อกับแม่เนี่ยเข้าไป
แล้วเข้าไปใช้มีดพระฟันคอพ่อกับแม่จนเสียชีวิตคาที่
ตอนนั้นทั้งคู่ปิดไฟนอนหลับอยู่นะฮะนอนอยู่ในมุ้งก่อเหตุสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
นี่นะครับ จากนั้นก็ไปชี้จุดที่ขุดหลุมอยู่ที่ข้างบ้าน
เพื่อเตรียมฝังศพพ่อกับแม่ นี่ครับแล้วก็พาไปกราบขอเข้ามาศพพ่อกับแม่
ตรงจุดประตูหน้าบ้านตรงนี้ คือช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้
ที่ทำผงทำแผนพามากราบขอเข้ามาศพพ่อกับแม่เนี่ย ก็ยังลักษณะ
ยังเมายาอยู่เลยอะนะฮะ คือพูดลักษณะเหมือนกับเข้าข้างตัวเองนะ
คือสำนึกจะยอมชดใช้กรรมแต่ก็เหมือนกับไม่รับผิดซะเต็มสักเต็มที่เสียทีเดียว
อยากได้ควายตัวนี้มาก ไม่ขายวัวตัวแรกได้เงินสองแสนแล้ว ขอโทษขอขมาในเด้ออีแม่ถึงไปสู่สุคติครับ พ่อเดี๋ยวพ่อ พ่อเลย แล้วพ่อล่ะ พ่อเจ้าเป็นคนดี เจ้าบ่นา
อยากได้ควายตัวนี้มากไม่ขายวัวตอนแรกได้เงินสองแสนแล้วลูกก็ไม่ได้ขอสักบาท
แล้วก็อยากได้ใช้ก็ขอเอา
แต่แม่นี่อยากใช้เอาขายควายตัวนี้เอาอยากได้เงินหมดเลย
ถ้ากูไม่ได้มึงก็อย่าได้จะฆ่าทิ้งกับผัว

สองเมตรครับ สุดท้าย
เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย

กับแม่ประมาณอย่างเนี้ยเอาคงเอาควายเข้าไปขายอะไรแบบเนี้ย
จริงก็ควรจะสำนึกผิดไปเลยแบบเต็มไม่ต้องไปพูดถึงประเด็นควายอะไรแล้วอะค่ะ
เพราะคือคุณฆ่าพ่อแม่ตัวเองตายนะคะ ถูกต้องนี่ฮะ ลูกสาวของ ผู้เสียชีวิต
คนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นพี่สาวของนายปิยพงศ์ผู้ก่อเหตุนี่แหละ
บอกว่าน้องชายเนี่ยติดยาบ้ามาเกือบสามปี แต่ที่ผ่านมาอาการไม่หนักขนาดนี้
มีระยะหลังทีนี้เริ่มหนักชอบจูงควายที่แม่ซื้อให้
เดินไปรอบหมู่บ้าน แล้วก็พูดคนเดียวบางวันเออะโวยวาย
พี่สาวไม่กล้าอยู่บ้านย้ายไปอยู่ที่สวนนะครับ
ยังบอกพ่อกับแม่อยู่เลยว่าไปอยู่ที่สวนด้วยกันดีกว่าแต่พ่อกับแม่ไม่ยอมนะ
แล้วพ่อกับแม่ยังยกบ้านหลังนี้ให้น้องชายอีก นี่พี่สาวบอก
ส่วนพ่อกับแม่เนี่ยไปนอนอยู่โรงเก็บหน่อไม้หลังบ้าน
น้องชายอ้างว่าพ่อกับแม่จะฆ่าควายของเขาไม่เป็นความจริง
เพราะควายตัวนี้พ่อกับแม่ซื้อมาก็คือซื้อให้น้องชายนี่แหละ
จะได้มีทรัพย์สินเอาไว้ให้มีควายเอาไว้เลี้ยง
เดี๋ยวควายมันตกลูกมามันก็จะตกทุกปีก็ถือว่ามีเพิ่มภูมิมากขึ้น
เพราะน้องชายเนี่ยไม่มีงานทำแล้วเป็นคนติดยา
น้องอยู่กับพ่อกับแม่ไม่มีเงินใช้ไม่มีงานทำ
กับแม่ก็เป็นห่วงรักลูกชายคนนี้มาก

ขณะเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรนะครับ
เพราะว่าบรรดาพี่สาวสามคนเนี่ยอย่างพี่คนนี้เขาย้ายไปอยู่สวนหมดแล้ว
ไปอยู่บ้านที่สวนหมดแล้วไม่กล้าอยู่ด้วย
พยายามบอกให้พ่อกับแม่ย้ายไปอยู่ด้วยกันพ่อกับแม่ก็ไม่ยอม
นะได้แต่บอกว่าเออมันคงไม่ทำอะไรหรอก
มันคงไม่ทำอะไรพ่อกับแม่หรอกสุดท้ายถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะ
พ่อกับแม่นี่ก็ก็บอกน้ำดีตลอด พ่อกับแม่นี่บอกน้ำดีตลอดเขาไม่เคยด่าแม่มัน ไม่เคยด่าไม่เคยด่าเลยล่ะ อันที่ว่าเพิ่นให้การกับตำรวจว่าพ่อพ่อ

ได้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่กิติ

ติดยาเสพติดก็คือเสพยาบ้านะคะ
เมายาทีไรมีอาการหลอนโวยวาย
แล้วโอ้โหเป็นแบบนี้ทุกครั้ง

ผู้ใหญ่บอกว่าเคยบอกตำรวจด้วย

แต่ก็เอาอีกสักพักนึงก็เป็นอีกก็เมา

ช่วงค่ำเมื่อวานผู้ก่อเหตุจูงควาย

พอเช้ามาโอ้โหผู้ใหญ่บอก

ว่าเนี่ยผู้ก่อเหตุฆ่าพ่อแม่ตาย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุค่ะ
ครอบครัวประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน

เพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านเล่าให้ฟัง

ให้คนตายไปเอาควายที่หลุด

ตัวลูกชายนั่งอยู่ข้างหน้าบ้าน

บอกว่าเนี่ยฆ่าพ่อแม่ตายแล้ว

แล้วพูดวนแบบนี้คุณผู้ชม

ก็นึกว่าเมาหลอนพูดไปเรื่อย

ตำรวจมาเพื่อนบ้านคนนี้ตกใจเลย

ตะโกนอยู่หน้าบ้านเลยว่าฆ่าพ่อแม่ตาย
กำลังขุดหลุมฝังเนี่ยเป็นเรื่องจริง
โอ้โหตำรวจก็เนี่ยค่ะ

ตอนทำแผนน่าจะยังเมาอยู่
คุณผู้ชมท่าทางแบบยังหลอนอยู่เลยอะค่ะ

ตัวผู้ก่อเหตุบอกตำรวจว่า

นั่น
เขาล็อกประตูไว้

น้าบุญน้าบุญไปเอาควายอยู่ที่นั้นเขามัดไว้

กูฆ่ามันตายตั้งแต่เมื่อคืนทั้งผัวทั้งเมียกองไว้นี่แหละ ป้าก็เลยคิดว่าพูดเล่นก็เลยขี่รถ
ไปวัดพอพอป้าไปแล้วพี่สาวเขาว่ามันมาขุดหลุมตรงนี้
เวลาแกเมาอารวาสพ่อแม่ขู่ฆ่า เมาอะไร สงสัยพวกยาพวกอะไรนั่นแหละ
ขู่ฆ่าพ่อกับแม่ เออแต่คนอื่นเขาพูดเพราะนะคนอื่นเขา
เขาพูดดี เอามีดมาเขายังว่าเอามาฟันให้ซ้ำหน่อย
โอ้โหคุณผู้ชมคะลูกสาวคนโตของครอบครัวนี้ค่ะ
ขู่จะฆ่าเธอด้วยนะคะ ขู่จะฆ่าเธอกับครอบครัว เธอต้องหนีไปอะค่ะ ครับ
ต้องหนีแบบไปล็อกตัวเองไว้ในบ้านเอาตู้เย็นมากั้น
แล้วก็อาศัยจังหวะน้องชายเผลอหนีออกมาจากบ้าน ตัวนางอนงใจบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เธอก็สังเกตดูอาการของน้องชายที่เป็นผู้ก่อเหตุนะ
เขาก็ชอบพูดจากข่มขู่พ่อแม่นะคะ เคยจับลูกสาวเธอมัดไว้กับเสา
เพราะบอกว่าเนี่ยลูกสาวเธอโดนผีเข้า จนเธอต้องแกล้งเอาพระมาทำพิธี
แล้วก็ขอร้องให้ปล่อยลูกสาวเธอ ตอนนี้นะคะ นางอนงใจบอกว่าถึงแม้ว่าผู้ก่อเหตุคือน้องชายนะ
อยากให้ประหารชีวิตไปเลยได้ไหมอะ อยากให้ประหารชีวิตไปเลย
ไม่อย่างนั้นก็ติดคุกตลอดชีวิตไปเลยไม่อยากให้ออกมาแล้ว
เพราะกลัวจะมาก่อเหตุกับเธอกับคนในครอบครัวอีกนะคะ
เธอบอกว่าไม่อโหสิกรรมให้แน่นอนขนาดพ่อแม่แท้ยังฆ่าได้ลงคอเลยอะค่ะ เอาง่ายๆค่ะฤทธิ์ยาค่ะ เพราะว่า ค่อยๆค่อย
ว่าขอให้เขาไปบำบัดยายค่อยขออยู่แต่เขาเขาไป นี่แหละคือปัญหาสังคมไทย คือก็ก็ยัง เอาเขาเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดิม นี่นี่พวกคอยจะยุ่งได้นี่ นี่แหละ ถ้าเขากลับออกมาก็คือเราก็ไม่อยากให้เขากลับมาอยู่
คือเราต้องการให้ใช่ ถูกประหารชีวิตใช่ เจ้าเจ้าเจ้าเราคิดเบิ้งหัว
ทุกคนมีน้ำตาทุกคนมันว่าเขาอยากเบิ่งเป็นหยังกฎหมายเมืองไทยคือศักดิ์สิทธิ์คือดูไบ
มาดูเรื่องทางคดีกันหน่อยนะคะพลตำรวจรีพิษณุอุณหเสรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาค่ะ
เขาก็สารภาพว่าเอามีดฟันคอพ่อกับแม่ฟันคอพ่อแม่หลายครั้งเลยนะคะ
สาเหตุก็อ้างว่าพ่อกับแม่ไม่ให้เอาควายไปขาย
เพราะลูกไม่มีงานทำแล้วก็ติดยาก็เลยซื้อควายมาให้เลี้ยง
แต่กลายเป็นว่าเอ้าไปมาจะเอาควายไปขาย
กับแม่ก็ไม่ให้ขายแล้วก็บอกว่าถ้าขายจะฆ่าควาย
วกไปวนมาประมาณเนี้ยคุณผู้ชมตำรวจบอกว่าโอ้โห
สารภาพแต่อ้างเรื่องควายอ้างเรื่องโกรธพ่อแม่นะคะ
ค่ำเมื่อวานผู้ต้องหาจูงควายไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าเนี่ยพ่อกับแม่จะฆ่าควายขอให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นพยานนะ
แล้วก็เอาควายไปฝากไว้ที่คอกเพื่อนบ้านแล้วก็กลับมาก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ดูสิคะนี่คือคำรับสารภาพของเขานะ
เบื้องต้นนะคะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
และฆ่าบุพการีส่วนเรื่องของยาเสพติดนะคะ
ต้องรอผลการตรวจปัสสาวะยืนยันนะคะแต่ ข้อมูลจากทุกคนที่อยู่รอบตัวผู้ต้องหาครับ
เนี่ยบอกว่าเสพยาเมาคลั่งเมาหลอนเป็นประจำ คือมันทำให้เห็นว่า
ถ้าคุณมีคนในครอบครัวนะติดยงติดยาเสพติดเนี่ย
บางทีหลายครอบครัวเนี่ยคิดก็เหมือนกับที่คุณพ่อคุณแม่ของผู้ต้องหาคิดอะ
ที่พี่สาวเขาบอกพ่อกับแม่บอกอ๋อมันคงไม่ทำอะไรหรอก
ค่ะสุดท้ายพอถึงวันหนึ่งเนี่ยเขาคุมตัวเองไม่ได้คุมไม่อยู่เนี่ย
ทีนี้ ต่อให้ครอบครัวก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วนะฮะ
ใช่เพราะเหตุการณ์นี้ผู้ใหญ่บ้านก็เตือนแล้วตำรวจก็เตือนแล้ว
ยังเมายังอารวาสแบบนี้อยู่นะคะ คือถ้ารักเขาต้องพาเขาไปบำบัดนะฮะ
จริงค่ะไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะนี่คือสำคัญเลย